กลับมาในช่วงนี้นะครับพูดถึงเรื่องราวของกีฬาแห่งชาติ

แข่งขันจบกันไปแล้วนะคะซึ่งเจ้าเหรียญทองก็ยังคงเป็นเจ้าเก่า
สุพรรณบุรีนะคะก็ได้ไปสามสมัย
ก็ในปีนี้นะคะครั้งที่ สี่สิบสี่ ก็สามารถทำ ผลงานได้ถึงครับ
หนึ่งร้อยสี่ เหรียญทอง เจ็ดสิบเก้า เหรียญเงิน แล้วก็ แปดสิบสี่ เหรียญทองแดง
ส่วนอันดับที่สองตามมากรุงเทพมหานครถ้าดูเหรียญรวมทั้งหมดนะคะ
เงินทองทองแดงกรุงเทพมหานครได้เยอะกว่า
แต่ว่าเหรียญทองได้ไปเพียงแค่แปดสิบแปดเหรียญทอง
ส่วนอันดับที่สามเจ้าภาพแซงในช่วงแบบโค้งสุดท้ายของการแข่งขัน
ก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่สามนะคะได้ไปสี่สิบเหรียญทองค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องของเจ้าภาพการจัดการแข่งขันครั้งหน้า
ก็คือปีหน้าปีห้าสิบเก้าซึ่งตอนนี้การแข่งขันกีฬาแห่งชาติ

ยังไม่ได้สรุปนะคะว่าเจ้าภาพเป็นจังหวัดใด
แต่ว่าก็มีอยู่สี่จังหวัดที่ขอเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ

สงขลาเนี่ยเป็นคิวเจ้าภาพเดิมอยู่แล้ว

ก็เลยกลายเป็นว่าเขาต้องหาเจ้าภาพใหม่
ซึ่งก็เป็นที่มาของสี่จังหวัดนี้เสนอตัวเข้ามา
ก็มีชนบุรีมหาสารคามอุดรธานีแล้วก็ศรีสะเกษ ครับ
ซึ่งก็จะมีการสรุปกันนะคะว่าเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ
ครั้งที่ สี่สิบห้า ในปี ห้าสิบเก้า ก็จะสรุปกันในเดือนมกราคม

แต่ถ้าไป ถึงปี หกสิบ นี่สงขลาพร้อมใช่ไหม? ก็ดู

ส่วนศรีสะเกดจริงแล้วเขาเสนอมาก่อน

ก็ต้องไล่ใหม่ถ้าห้าเก้าเนี่ยหาเจ้าภาพมาปุ๊บเนี่ย
เป็นใน สามสี่ จังหวัดนี้นะครับ

จะเป็นทางสงขลาที่ขอเลื่อนไป หกหนึ่ง ไปเชียงราย
แล้วก็ปีหกหกสามจะเป็นทางศรีสะเกด
แต่ว่าหกสองเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของจังหวะที่เป็นที่เขาบอกจะเปลี่ยน
ไงจากที่ปีละครั้งเป็นสองปีครั้ง

แต่ตอนนี้คือคอรมอเดี๋ยวถ้าเกิดเขากำหนดมาปุ๊บ

เดี๋ยวต้องหาเจ้าภาพอีกปีหกสอง
คือมันก็ดีแหละในมุมมองที่เราคุยกันว่า

ก็คือมันควรจะปีละครั้งใช่ไหมพี่บี
แต่ว่าถ้าเกิดมันชนกับโทรเมนต์ที่เป็นโทรเมนต์ใหญ่
อย่างเช่นไปชนซีเกมบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
มันก็ต้องดูว่านักกีฬาที่เป็นตัวหลักของเรา

แต่ส่วนใหญ่ก็คงไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้ว

แต่ในส่วนประเด็นที่ท่านผู้ว่ากกทเนี่ย

ด้วยการมีนักเตะอาชีพไปเล่นด้วยอะไรเนี่ย

ผมบอกว่าเราต้องให้เวทีกีฬาแห่งชาติเป็นที่แจ้งเกิด
ของนักฟุตบอลรุ่นใหม่
เยาวชนหรือว่าจะเอานักฟุตบอลดิวิชั่นสองมาโอเค
แต่ว่าถ้าเอานักฟุตบอลไทยลีกดิวิชั่นหนึ่งมาเนี่ยมา
ปกติโปรแกรมเขาก็ชุกอยู่แล้วครับ มันก็แย่อยู่แล้ว ค่ะ
คือมันต้องมองให้ชัดว่าแข่งเพื่อความเป็นเลิศ

ถูกไหมล่ะมันก็ต้องมองในมุมมองที่เป็นมุมมองที่เป็นกลาง

เรื่องของฟุตบอลโอลิมปิกกันบ้างนะครับ

ทีมปีโอปิกไทยเนี่ยก็มีการเก็บตัวกัน
ขาดผู้เล่นสองสโมสรที่

แล้วก็มีอีกหนึ่งคนที่ยังฉลองคริสต์มัสอยู่
นั่นคือคริสตองโดแต่เดี๋ยวน่าจะใกล้กลับมาแล้ว

ธนบูลพีรพัฒน์ทิสตองโดนรึบดิน

อะไรนะธีพันธ์พ่วงจันทร์
พวกนี้ถือว่าเป็นแกนหลักที่เล่นในชุดใหญ่ดังนั้นเนี่ย
น่าจะมีรายชื่อเสี่ยงอยู่ในสิบเอ็ดคนอยู่แล้ว
แต่คนที่จะมาสอดแทรกเติมเนี่ยก็ลองดู

คณิตศรีบำเพ็ญพี่บีมุมมองเป็นไงบ้างครับ

นักฟุตบอลคือทรงบอลของวรชิตเนี่ย

ในความรู้สึกผมว่าพัฒนาไม่ยาก

ก็ขอให้รู้วิธีใช้กันแล้วกันสำหรับซิโก้

รีก็ได้ว่าเขามีวิธีใช้โค้ชเฮงอะ อืม ค่ะ อ่า คือต้องต้องขอเขาเรียกว่าขอข้อมูลในระยะเวลาอันสั้นเพราะว่าเวลาเตรียมทีมอาจจะน้อยสักนิดนึง อันนี้ก็เป็นมุมมองที่ดีจากพี่บีที่ที่มองเอาไว้เพราะว่า ต้องได้ใช้ครับ ต้องสิ่ง ที่ต้องต้องเซตให้

ก็คือการวางโปรแกรมอุ่นเครื่องให้ได้ นะครับให้เร็วที่สุดไปกาตาร์แล้วต้องหาโปรแกรมอุ่นเครื่องอย่างน้อยต้องมีสอง สองเกม เพื่อจะเซต นะจะแพ้ชนะไม่เป็นไร แต่คุณต้องได้อุ่น ครับ สองทน ครับ
เครื่อง เพราะว่าอุ่นที่ผ่านมาอุ่นกับพะเยานะไม่เพียงพอนั่นเป็นแมตช์ฟุตบอลโชว์เฉยๆ คนละแบบกันนะฮะ ครับ อ่าก็ลองดูนะครับ เพราะว่าเดินทาง
เหนือจากการอุ่นเครื่องที่บีบอกแล้วเนี่ยก็จะมีโปรแกรมสามนัดในกลุ่มบี

เพราะไปมากกว่านั้นเนี่ยมันก็คืออย่างน้อยเนี่ยหลุดเข้าไปเป็นหนึ่งในสามทีมได้เนี่ยก็ไปโอลิมปิก
รอบสุดท้ายเป็นครั้งที่สามในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยนะครับอืมครับ
โปรแกรมก็จะเล่นนะครับเจอกับทางสาวดีอาราเบีย

ประเดิมสนามนัดแรกวันที่ สิบสาม มกราคมนะคะ
ต่อนัดที่สอง สิบหก มกราคมค่ะเจอกับญี่ปุ่น
และนัดสุดท้าย สิบเก้า มกราคมเจอกับเกาหลีเหนือ
อันนี้นัดสุดท้ายที่ว่านี้คือนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่ม
เพื่อจะมีนัดต่อไปแต่ต้องเก็บให้ได้อย่างน้อยห้าคะแนนแบบที่พี่ซิโก้บอก
อันนั้นคือเป้าหมายของโค้ชนะครับบอกว่าต้องการ ห้า คะแนน ซึ่งผมเชื่อว่าด้วยศักยภาพแล้วเนี่ย

ไม่ได้มองในมุมนักข่าวก็อยากให้ไปได้ไกลนะครับกับทีมชุดนี้
กล้าที่สุดแล้วชั่วโมงนี้นะครับ
เมืองทองกับบุรีรำพี่บี ยังไงยังไง

เกมนี้ต้องบอกว่า ถ้าจะว่ากันด้วยสภาพทีมโดยทั่วไปเนี่ยครับ
คือบุรีรำเนี่ยพร้อมมากกว่า
เพราะว่านักเตะสามารถใช้งานได้ทุกคนนะครับ
ก็น่าจะเป็นปัญหาใหญ่พอสมควร นะครับ ครับ
ก็ดูที่มันสมองของดราแกนทรยิต
ว่าเขาจะสามารถหาใครเข้ามาหรือก็ปรับระบบให้มันให้มันดี
จริงแล้วเนี่ยประวัติของธารจิตเนี่ย
เขาเป็นคนที่เก่งบอลถ้วยมากนะ

แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยบุรีรำเนี่ยได้มาแล้วสี่แชมป์
นักเตะบุรีรัมย์ก็ค่อนข้างเล่นเกมติดติดกันเหนื่อยมา นะครับ อืม
ผมคิดในทฤษฎีของผมเองนะ ฟุตบอลเนี่ยมันมี ครับ ค่ะ
ฟุตบอลในหนึ่งปีหนึ่งฤดูกาลเนี่ยจะมีเกมที่คุณเล่นสุดยอดอยู่เลยอะ
ถ้าทีมที่เป็นแชมป์เนี่ยมันก็จะมีอยู่ สองสาม เกมอะไรเงี้ย

ก็ต้องถามว่าเกมที่ไม่ดีที่สุดของบุรีรำมันได้ผ่านไปหรือยัง
ถ้าบางคนบอกที่เล่นกับเบิงเกดก็ไม่ค่อยดี อ่า
ถ้าผ่านไปแล้วนัดนั้นโอเค แต่ถ้ามันยังไม่ใช่ล่ะ
ถ้ายังมีแย่กว่านั้น ถ้ายังจะมีแย่กว่านี้อีกอะมันจะเกิดขึ้นในนัดไหน
มันก็อาจจะเกิดขึ้นในเกมนัดนี้ก็ได้ ค่ะ
ขณะที่เมืองทองมีนัดที่ดีที่สุดไหมในปีนี้
ถ้ายังไม่มีมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้
ถ้าสองสิ่งนี้มาบรรจบกัน โอกาสที่กิเลนผยองจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะ
เป็นครั้งแรกลบคำสบประมาทว่างูกับเชือกกล้วย
มันก็อาจจะเกิดขึ้นในวันนี้ ปีใหม่แล้วครับ
มุมมองพี่บีคือพี่ บีว่า เมืองทอง อืม ใช่มันไม่มีอะไรจะ เสียแล้วไง นะฮะหลังจากนี้ ไปเนี่ย ครับ อันนี้ หมายหมาย
ถึงทั้งสองสโมสรคือผมจะวิจารณ์รายการนี้เป็นรายการสุดท้ายแล้ว

เอางี้ดีกว่าพี่ ปีหน้าเดี๋ยวผมเอาใหม่ นะฮะ อ๋อเรานับเป็นปีไป
ราะฉะนั้นเนี่ยขอเอาหัวยันหัวชนฝาว่า
วันนี้เนี่ยยังไงเนี่ย
ใน เก้าสิบ นาทีเนี่ยครับค่ะ

ความสดของเมืองทองที่ไม่ได้เล่นต่อเนื่องเหมือนบุรีรัมย์เนี่ย ค่ะ
และผมให้เมืองทองเป็นฝ่ายชนะครับ โอ้โห พี่บีว่าชนะสักเท่าไหร่
อะ หนึ่ง ศูนย์อะ หนึ่งศูนย์พอแล้วโอ้โหหนึ่งศูนย์ บุญแล้วครับ
สำหรับทีมที่ออกสตาร์ทด้วยการเป็นรองอย่างเมืองทอง
เพราะว่าอย่างที่กลางอย่างสหรัฐยั่วไปเนี่ยคือมันสู้ไม่ได้จริงนะครับเกมตรงกลาง
ดังนั้นถ้าเล่นบอลมันก็ต้องเล่นบอลทางยาว

แล้วดัชกรเนี่ยลงตัวจริงเนี่ยโอ้โหลำบาก
ถ้าลงไปแล้วเจ็บซ้ำไม่มีกองกลางก็ต้องลงช่วงท้าย
ถ้าอัศกรลงถือว่ากล้ามาก ถือว่ากล้ามาก ครับ

สถานการณ์มันคับขันอยู่หรืออะไรอยู่
เนี่ยนักเตะที่มีประสบการณ์ก็จะช่วยได้เยอะ นะครับ

สรุปแล้วคือเข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็เตะหนึ่งทุ่ม

ด้านหน้าเขามีจอโปรเจคเตอร์ฉาย ให้ดู ค่ะ
ไม่มีตั๋วไม่มีบัตรอย่าไปซื้อตั๋วผี

นั่งรถไฟฟ้านะคะไปลงสนามกีฬาแห่งชาติลงปุ๊บเจอเลย
ไปดูนะครับแมทที่เป็นเขาบอกว่าเป็น

ครับ ยังดีกว่าใช้ผู้ตัดสินไทยอะ

ความไม่เชื่อใจกันมันจะทำให้เดี๋ยว

เข้าข้างทีมนี้ผมขี้เกียจจะฟังเรื่องพวกนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าญี่ปุ่นมันโกงก็ตามไปฟ้องมันที่ญี่ปุ่นด้วยครับ

ติดตามกันได้นะครับความมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาโพลเพลย์นั่นแหละ

ว่าพรุ่งนี้พี่บีจะเป็นยังไง

นี่ก็คือเรื่องราวของฟุตบอลไทยที่นำมาฝากกัน